บอกเลยว่าสายใต้เจอกับอีสานเออไม่ต้องงงกันนะคะแล้วก็เป็นความประทับใจเลยนะเป็นความภาคภูมิใจของทั้งสาวสวยคนนี้ค่ะ
เบ้นจริยานั่นเองมีโอกาสได้ขึ้นเวทีเสียงอีสานโชว์ลูกคอคู่กับราชินีลูกทุ่งหมอลำแม่นกน้อยอุไรพรคุณค่ะ
ตลอดเวลาที่ได้ขึ้นโชว์ตัวร้องเพลงลูกคอบนเวทีนี้นะคะโชว์กับแม่นกน้อยตื่นเต้นมากมือไม้สั่นเลยนะแต่ก็พยายามควบคุมสตินะอย่างน้อยก็ค่อยๆหายไปแล้วเพราะว่าได้รับรู้ถึงความอบอุ่นแล้วก็กำลังใจจากแม่นกน้อยที่ส่งมาให้เธอนั่นเองเธอบอกว่าแม่นกน้อยเนี่ยเอ็นดูเธอเหมือนลูกเหมือนหลานคนนึงเลยนะและยิ่งพอคุณแม่นกน้อยบอกว่าเราเป็นนักร้องใต้คนแรกเลยนะที่ได้ขึ้นบนเวทีเสียงอีสานอู้ดีใจกว่าเดิมอีกคุณคะเพราะว่าไม่คิดเลยว่านักร้องตัวเล็กๆอย่างเธอ
จะเป็นผลงานที่ป๋าเอกชัยศรีวิชัยนะคะสนับสนุนน้องเบ้นมานะคะก็
ปีนี้เป็นโชคดีมากๆนะคะที่ได้รับการเมตตา
ได้รับการอุปถัมภ์นะคะจากผู้ใหญ่ในวงการหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูเบนซ์นะคะ ทั้งสวยทั้งความสามารถดีขนาดนี้แล้วก็นอบน้อมอ่อนหวานเข้าหาผู้ใหญ่ขนาด